แหมจะเชื่อดีเจดีหรือเปล่านะเขาบอกเต้นยั่วจะได้ผัวไม่รู้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมจะไปเที่ยวที่ไหนไปเต้นที่ไหน
เช็คเรื่องของสภาพอากาศให้ดีดีโดยเฉพาะภาคใต้น่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยมาพร้อมกับฝนค่ะ
เห็นไหมคะกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นบริเวณภาคใต้
ลักษณะแบบนี้เกิดจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
มาพัดมาเลยค่ะมาแบบนี้ลมแรงด้วย
หอบเอาความชื้นค่ะมาขึ้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคใต้

สุราธานีนครศรีธรรมราชลากยาวไปจนถึงนราธิวาสนี่แหละค่ะ

และฝนที่เกิดแบบนี้ทำให้คลื่นสูงด้วย

ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานภาคกลาง

เต้นได้อย่างสนุกสนานเลยนะคะ

เอาเอาเต้นกันให้สนุกนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ

นี่คือดอกซากุระเมืองไทย

กันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกลางมกราคมเนี่ยเขาจะหมดแล้วนะ
เซลฟี่ไปถ่ายรูปกันหน่อยแต่งตัวสวยค่ะ
จากภูชีฟ้าไปต่อที่ภูเรือเลยจังหวัดเลยอืม
ที่เนี่ยไปดูไฟไปดูไฟสิอุโมงไฟค่ะ
ดอกไม้เมืองหนาวชื่องานศิลปะสายหมอกดอกไม้
แอดภูเรือที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือ
เปิดไฟอย่างสวยเลยตอนกลางคืนสวยกว่านี้อีก
คล้ายดิฉันนี่แหละสวยตอนกลางคืนนะคะ
เอ้าไปเที่ยวกันได้ค่ะต้อนรับปีใหม่
ระมัดระวังด้วยนะคะการขับรถขับรานะคะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ทีมข่าวรู้ก่อนร้อนหนาว
โดยดาวสุพัสราจากไทยรัฐทีวีขออวยพรปีใหม่ให้คุณผู้ชมทั้งหลาย
เฮ่งปังปังรวยรวยต้อนรับปีเสือส่วนของขวัญที่อยู่บริเวณหน้าดิฉันนี้
อุ้ยดิฉันจะได้อะไรว้ายได้เสือจริงเหรอ มา
คนไหนชอบอ่อย ลุกขึ้น มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ทุกอุ๊ยจะวิ่งไปไหนอะ
หนูพอมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย เอาไปครับ
เต้นไม่เกรงใจ
เสือเลย เสือมันก็วิ่งอยู่ คุณดาวก็เต้นไป เต้นจบปีเลยนะเต้น เต้นทั้งปีเลย สุขภาพดีมาก ค่ะ น่ารักตลอดปี